ข่าวใส่ไข่ สด อีบ้า ใหม่

เหรอต้องรอกล้องด้วย รอกล้องครับผม

พี่ผ้ากุ้งนี่แบบโอ้โหนาฬิกาสีทอง

มาสายฮะตื่น นอนตอนเช้า

คนมาถึงนี่เล่าวีรกรรมฉันดีนะ
คือการตอกบัตรให้เนี่ยคือเป็นอะไรที่ผิดระเบียบบริษัทนะฮะ
นี่พูดกันตรงๆ แต่ว่า ก็ ช่วยเหลือชีวิตคนคนหนึ่งไว้ได้ ไม่ให้โดนด่า นี่ถือว่าออกแล้วใช่ ไหม
แกพูดเนี่ยเขายังอยู่นะบริษัทแกน่ะออกแล้ว ฉันยังอยู่นะ เหตุวันนี้

ตอนสิ้นปีก็ได้เงินก้อนถ้าสมมุติเขาให้ออกก็ได้เงินก้อน

มีการเลียปากเลียปากนิดนึง ถ้าสมมติ
เนี่ยคือคนอื่นเนี่ยเขามีกรณีใช่ไหมต่างคนก็ต่างแบบเอาไปหี่ตัวเองไปบ้าง
เพราะทุกคนมีคนเดียวเท่านั้นที่มีปัญหากับทั้งองค์กร

ไม่ใช่คนคนผู้ชายคนหนึ่ง

ข่าวมาเนี่ย เปลี่ยนเรื่อง ทันที แม่ตัดเข้า ข่าวแบบมืออาชีพ
เรื่องพายุนะคะโพดุลนั้นจากไปแล้ว
แต่ว่าของใหม่มาค่ะคาจิกิ
เมื่อเช้ามีคนเรียกคากิไม่ใช่นะคะ

พายุระดับสามโซนหรือพายุโซนร้อน
คาจิกิได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุระดับ
บริเวณที่บริเวณเมืองสารวัน
ที่เมืองลาวนู่นนะฮะทางลาวตอนใต้
ความเร็วสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง

ทางที่ตะวันออกค่อนไปทางเหนือเล็กน้อย
ด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง

ทั้งประเทศเลยเนี่ยนะฮะมีฝนฟ้าขนองหลายพื้นที่

โดยเฉพาะภาคอีสานแล้วก็ภาคตะวันออก
ซึ่งอันเดิมเนี่ยโพดุลเขาภาคตะวันออก

ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนัก

จะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก

ประเทศลาวควรตรวจสอบสภาพอากาศก่อนเดินทางด้วยนะคะ
ในวันที่สามที่โดนหนักเลย
ก็คือภาคเหนือที่เชียงราย
พยาวแพร่น่านพิศนุโลก

ตากสุโขทัยกำแพงเพชรและเพชรบูรณ์เจ้าเก่า

ภู อุดรธานีหนองคาย
บึงกาฬสกลนครนครพนม

นครราชศรีมา มหาสารคาม

โคราชไม่มีเลยเลยไม่โดนเลยไม่โดนเลยไม่โดนนคร

นครสวรรค์ลพบุรีแล้วก็สระบุรีนะคะตามที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ

หนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาลสกลนคร
นครพนมมุกดาหารยโสธรกาฬสินธุ์ขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ด

ภาคตะวันออกโดนหมดชลบุรีระยองจันทบุรีตราด

ส่วนภาคใต้ไปโดนฝั่งตะวันตกนู่นนะคะก็คือระนองพังงาภูเก็ต

แต่ว่ามันมีมันมีพายุฝนกระทบ
มันมาจากทางอันดามันด้วยมีมีร่องมรสุมค่ะ
พาดผ่านภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย
แต่ประเทศลาวตอนใต้เขามีทีนี้มันประกอบกับ

มาซ้ำกำซัดให้เราด้วยนะฮะ
จากทะเลอันดามันของประเทศไทยเนี่ยนะคะ
คือมาเจอกันสองข้างเลยคือทะเลอันดามันกับอ่าวไทย

ทีนี้คลื่นลมบริเวณอันดามันและอ่าวไทยตอนบนนั้นสูงถึง สองถึงสาม เมตร
อยู่นะคะแล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองเนี่ยจะสูงมากถึงสามเมตร
ให้ระวังให้ดีเลยขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงบริเวณ
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองแล้วก็เรือเล็กที่ของบริเวณอ่าวไทยอ่าวไทยตอนบน
และอันดามันนั้นงดออกจากฝั่งก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะ
เขามีสายด่วนพยากรอากาศให้สอบถามที่
แต่ว่าสายด่วนนิรภัยได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยคือ
ให้ผู้ประสบภัยแจ้งเหตุและขอความช่วยเหลือนะคะ
คือบางทีน้ำป่ามันมาวับแป๊บหรืออย่างนี้ไงเธอ
อันนี้สายด่วนนะ สายด่วนหนึ่งเจ็ดแปดสี่อันนี้ของปภ.
มีเรื่องอะไรบอกได้ ครับผมแต่ถ้าสำรวจถ้าจะถามพยากรณ์อากาศก็หนึ่งหนึ่งแปดสอง

วันนี้ถ้าสมมุติเราติดตามสถานการณ์ไปโดยเฉพาะภาคอีสานเนี่ย
เมื่อวานเราเห็นจังหวัดร้อยเอ็ดค่อนข้างจะไปกันเยอะขอนแก่นไปกัน

อีกที่หนึ่งที่จังหวัดอำนาจเจริญเนี่ย
หลาย พื้นที่ตอนนี้ไม่ทราบว่าเราทางไทยรัฐเดี๋ยวคงจะมีการรายงานเข้ามาเนี่ยนะครับ โดนอะไรเขาเนี่ยอะ
เขาบอกว่ายังเป็นตอนนี้สั่งปิดเรียนหมดแล้ว
สั่งปิดเรียนถึงขนาดว่า

ไหลเข้ามาหมู่บ้านหลายต่อหลายแห่งแล้วเนี่ยนะฮะ

ถนนหลายสายเนี่ยถูกน้ำท่วมโดยเฉพาะถนนเส้นหลัก
อรุณประเสริฐที่เชื่อมต่อระหว่างอำนาจเจริญกับยะโสธร

บริเวณทางโค้งอำนาจเจริญเนี่ยไปยัง
จริงแล้วเยอะพอสมควร
เกี่ยวกับคนถึงจะต้องแบบว่า เยอะอะตอนนี้น้ำน้ำ จะบอกว่าวันนี้เหมือนท่านนายกจะลงพื้นที่ที่พิษณุโลกนะคะ เหมือนตอนนี้ชาวบ้าน ก็เตรียมพื้นที่กันอยู่ที่ไปวัดวันพรุ่งนี้เขาก็เตือนอำนาจเจริญอยู่แล้วด้วยนะร้อยเอ็ดกับ อำนาจเจริญอ่าใช่น้ำล้น ตลิ่งแล้วค่ะ แม่น้ำยม เขาบอกว่าสุโขทัย หนัก แล้วตอนนี้สุโขทัย หนักแล้ว พิ น้ำ ลดตลิ่ง แล้วนะฮะถ้ามุด จริงๆแล้ว ชาวบ้านอำเภอวังทองพิษณุโลกจัดเตรียมสถานที่ที่วัดดงพลวงวนา

ประชาชน สองพันสามร้อย คนที่จะเดินทางมาต้อนรับนายกรัฐมนตรี และคณะที่ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและแจกถุงยังชีพให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมวังทองท่วมอยู่นะ

ก็ติดกับ ติดกับ อำนาจเจริญนะคะคุณถ้ามีรูปเดี๋ยวเรา ครับ จริงๆแล้ว ที่อำเภอดอนมดแดง นะฮะ ที่ถูกฤทธิ์ของพายุเนี่ยตอนนี้น้ำล้นตลิ่งหมู่บ้านตามลำเอ่อลำน้ำเซบกเนี่ยนะฮะประมาณร้อยหลังเนี่ย ระดับน้ำตอนนี้ ครึ่งเมตรละห้าสิบเซนกันแล้วอะ ความสูงเนี่ยห้าสิบเซนกันแล้วเนี่ยนะฮะ โรงเรียน อืม หืม จ้ะครึ่งเมตรอืม
ประจำหมู่บ้านต้องปิดเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์เพราะ ตอน นี้โรงเรียนไล่ ปิดกัน เยอะพอสมควร เนาะ ปิดไว้ก่อน ปิดไว้ก่อนไปไม่ ได้ เออ เดิน ทางไปเรียนก็ลำบากนะฮะปิดดีกว่า อืมเพื่อความปลอดภัย ปิดก่อน ปิดก่อน เดี๋ยวนะ เพราะฉะนั้น หลายๆจังหวัดเอาละอย่างอำนาจเจริญบางพื้นที่สั่งปิดการเรียนแล้ว นะ อุบลราชธานี สั่งปิดการเรียนไปบ้างแล้ว อืม ปิดแล้ว
เพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามกันว่าแต่ละพื้นที่ของคุณตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
อีสานนี่โดนทุกลูกเลยนะ เพราะมันมาจากทางเวียดนาม นะฮะอ่า
พิจิตรอำเภอตะพานหินระดับน้ำสูงกว่า ห้าสิบถึงเก้าสิบ เซนติเมตร
ชาวบ้านต้องลุยน้ำออกมาซื้ออาหารสดและอาหารแห้งสำรองไว้
คือมันไปทั่วคุณสังเกตว่าคราวนี้มันไปทั่วจริง

คราวนี้อีสานหนักหน่อยแต่ในขณะเดียวกันเราเริ่มจะเห็นนะฮะ
พิศนุโลกสุโขทัย ตอนนี้พิจิตรมาแล้ว พิจิตร
เพราะฉะนั้นสามจังหวัดนี้มันใกล้กรุงเทพเข้ามาแล้ว
กลางตอนตอน ตอนเหนือ กลาง ตอนเหนือไล่มาก่อนเดี๋ยวถึงนอนหวัน

คิดว่าเขาระบายน้ำทันปีนี้เรากักเก็บน้ำไม่มีน้ำเก็บ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเขาระบายน้ำพวกนี้มันไหลลงเกิดก็จะเป็นผลดีพอสมควร
แต่ตอนนี้ชาวบ้านหลายคนก็ประสบอุทธกภัยกันอย่างเต็มที่แล้วจริง

เราไม่รู้แต่เขื่อนบางที่ก็ยังไม่มีน้ำเพิ่ม

ก่อนหน้าภาพเขื่อนแบบแห้งเลย

เล่าให้ฟังนี่นี่เหมือนทะเลเลยเหมือนทะเลเลย
แต่พรุ่งนี้จะระบายเร็วไหมถ้าไม่ซ้ำเนี่ยจะไหลลงแม่น้ำโขง พี่มันจะมันมัน

แต่พวกนี้เขาระบายเร็วคือไม่มีตึกอะไรกั้นอยู่แล้ว

แต่ตอนนี้พายุอีกลูกกำลังจะเข้ามานี่สิอันนี้ปัญหา

คือวันนี้แหละ ก็คือวันนี้วันนี้วันนี้วันนี้
วันนี้สาม เพราะฉะนั้นก็ต้องดูปริมาณน้ำฝน
แต่ถามว่ามันค่อนข้างจะระบายไปได้ไกลนะ

กรุงเทพมันเท่าระดับน้ำทะเลไง
ระบายยาก เนาะเพราะฉะนั้นก็นี่คือภาพ

ลืมนะหนึ่งเจ็ดแปดสี่นะท่านผู้ชม

มันจะต้องอยู่ที่ว่าพายุมาอีกกี่ลูก

ถ้าสมมุติพายุมาอีกสามอย่างอเมริกา

แต่ถ้าสมมุติพายุมาอีกสองสามลูก
เอาละคิดใหม่ทำใหม่ละ
ต้นอยู่กลางยังไม่ถึงปลายยังไม่ถึง

คือช่วง น้ำท่วม สิบสองนี่ เออเหมือนกรุงเทพนี่ก็ท่วมพี่ต แต่มันดูที่ ปีนี้มันไม่มีน้ำใช่ตอนนั้นก็ตุลา
แต่ครั้งที่แล้วเรามีน้ำเยอะ
ตอนนั้นเรากักน้ำเยอะแต่คราวนี้น้ำในเขื่อนทุกที่มันไม่มีไง เพราะฉะนั้นโอกาสท่วมถามว่ามันมี อืม
ก็น้อย อืม เพราะน้ำในเขื่อนยังเขื่อนยังสามารถกักเก็บน้ำได้ ไปไปแต่ตอนนี้ระดับดูทั่วทั่วไปหมดเลยอุบลอุดรเออเออ

มาหน่อยว่าแต่ละที่เป็นยังไงกันบ้าง ที่ไม่โดนเลยคือภาคตะวันตกเนอะการ
เมืองกงเมืองการไม่ไม่หือไม่อือเลยยังนะ ยังยัง แล้ว แองจี้ ที่ ที่ไหนหนักๆเดี๋ยวคุณแม่มดจะไปนะคะ อ่าเดี๋ยวที่พื้นที่ตรงไหนนะคะทั่วประเทศไทยทางอีสานต่างๆก็รายงานมาได้ผ่านไลน์ของเรานะคะไปทำอะไรคะ บึงการของเธอ
ที่ไหนหนักคุณแม่มดจะไปเอง คุณแม่มดจะไปเองเลย อะไรนะ ถามกูหรือยัง ถามหรือยัง คุณแม่ต้องไปสิแม่
ฉันไม่ใช่คนดีขนาดนั้นฉันไม่ใช่คนดีขนาดนั้น คุณแม่เป็นคนของประชาชนนะ อะ เอออย่างน้อยไปไปไปในในนามของคุณพ่อ เออ ให้เขาทำงานไหมเนาะเราดูเฉยๆไหมเบอร์คน โอ้
วันนี้อะไรนะมีแฮชแท็กอันดับหนึ่งธนทรอยู่ไหนธนาธรก็งงว่าเขาไปเกี่ยวอะไรด้วยนะ

ป่าจริง ทั้งประเทศที่เขาเคยสำรวจนะฮะในป่า เป็นธรรมชาติ

น้อยมาก เหลือสี่สิบตัวจะไม่ใช่เป็นตัวใหญ่ด้วยนะ

ที่เป็นเสือป่าจริงมีอยู่แค่สี่พันตัวเองนะ

เป็นอันนี้คือเสือนี่จะอยู่ในอินเดียไทยใช่ไหมพม่าอะไรอย่างนี้

มันชื่อเบงกอใช่ไหมไอ้ลายแบบนี้เสือพาดกร
เดียวกันวันนี้ปัจจัยคุกคามคือ

มันหายไปหมดป่ามันหายเสือไม่มีที่อยู่

ประเทศไทยประชากรเสือโครงอยู่ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์เนี่ย
ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยตัวพี่ทั้งประเทศ
เรามีอยู่แค่นั้นที่ที่อยู่ในป่าอนุรักษ์ด้วยนะ

ผืนป่าตะวันตกแล้วก็ผืนป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่เนี่ย
จากการติดตามตรวจวัดประชากรเสือโครงในพื้นที่มรดกโลก
ห้วยขาแข้งทุ่งใหญ่นะเรสวนเนี่ย
ซึ่งเป็นใจกลางของผืนป่าตะวันตกเนี่ย
โดยการสำรวจด้วยกล้อง ดักถ่ายภาพเป็นเป็นระบบ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันเนี่ย

พบว่ามีเสือโครงที่ถ่ายภาพได้ในผืนป่ามรดกโลก
ห้วยขาแข้งทุ่งใหญ่นเรสวนเนี่ยเขาบอกมีจำนวนเพิ่มขึ้นจากสี่สิบเอ็ดตัว เป็น
ตัวในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็น เจ็ดสิบเจ็ด ตัวในปี
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพิ่มเกือบครึ่ง ออกลูกออกหลาน มีความสัมพันธ์กันออกลูก
โดยประชากรเสือโครงเนี่ยที่ประเมินได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ตัว
ในพื้นป่ามรดกโลกห้วยขาแข้งในทุ่งใหญ่นะเรสวน
นอกจากนี้ยังพบว่าเสือโครงในพื้นที่มีการขยายพันธุ์ทุกปี
แล้วก็มีการกระจายพันธุ์ไปอาศัยอยู่ตามพื้นที่คุ้มครองโดยรอบ

ฉันตามเพจของป่าไม้เขาอยู่อะมันมีลูกด้วย
มีลูกเหรอ เออมีแบบเดินมีลูกเล็กๆเดินตามที่เนี่ยห้วยขาแข้ง
ลูกเสือใช่ไหม ลูกเสือลูกเสือสิลูกฉันเหรอ
เราจะทำดีเราจะทำดี บ้าเสือ
โคร่ง อ๋อ นี่ก็เป็นเสืออีกพันหนึ่งเสือผู้หญิง อ๋อ เดี๋ยว จริงเหรอพาโก้
ว่างแต่กินหน่อยนะ เห็นอย่างนี้พี่ก็กินนะเนี่ย เสือผู้หญิงไงมีเยอะ อย่าให้พลาดหิว นะ จะสรุปแล้วแต่เสือป่า
จริงมันตัวไม่ใหญ่เนอะ ไม่ใหญ่เขาจะเกรงกรัน

เสือที่เลี้ยงในสวนสัตว์นะตัวใหญ่ๆ ก็นี่เขาวิ่งหาเหยื่อเอ็มก็ลีนออก เสือธรรมชาติมันไม่ได้อ้วนท้วนขนาดนั้น

เหรอคุณแม่ก็อีกเสือประเภทนะเสือใบ
เอาแล้ว คุณแม่ไง อุ้ยอุ้ยอุ้ย

แกเอาให้จบ ไก่ เสือไก่ กดไงกดไง
ก็นี่ไงเสือไง แล้วก็มีไก่มา
อ๋อเสือก เสือไก่ เสือก โอเคแต่ละคน แล้วพูดออกอากาศ

ไปกระชากโดนกระชากสร้อยเรารู้สึกเป็นไง
เจ็บ เสีย ของ เจ็บ เสีย ตังค์ด้วย อืม

เป็นอดีตนักมวยครับผม โอ้โห

ที่นครศรีธรรมราชครับ
ชาวบ้านกำลังช่วยกันกดคร่อมร่างของคนร้ายที่รับบาดเจ็บ
บนถนนวัดโบดหมู่สองนะครับ

เจ้าหน้าที่ตำรวจสภเมืองนครศรีธรรมราชรับแจ้งเหตุชิงทรัพย์นะฮะ
ไปที่ส่วนเอ่อที่เกิดเหตุครับ พบผู้เสียหายคือนายนันทาเนี่ย
พลเมืองดีเนี่ยกำลังล็อกตัวคนร้ายอยู่
ก็สอบปากคำครับว่าก่อนเหตุที่นานทาเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์นะฮะพ่วงข้างสีน้ำตาล
กลับจากซื้อไก่สดผักวัตถุดิบ
สำหรับประกอบอาหาร ขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
มาถึงเกิดเหตุจุดเกิดเหตุนะฮะมีชายคนหนึ่งขี่
มอไซค์สีดำตามมาได้กดกดแตรครับ
นันทาจึงจอดรถเพื่อเดินลงไปเก็บผัก ชายดังกล่าวที่ได้จอดรถอยู่ด้านหลังเนี่ย โดยนายนันทาเนี่ยยกมือไหว้ชายดังกล่าวพร้อมกล่าวขอบคุณ แต่ปรากฏว่าชายดังกล่าวเนี่ย อืม
ื้อประแจเหล็กขนาดใหญ่ฮะฟาดลงบนต้นคอของนายนาธาหนึ่งครั้ง
นะฮะก่อนฟาดซ้ำเข้าที่กกหูอีกที
จนนายนันทาน่ะทรุดลงไปก่อนคนร้ายเข้าประชิดตัวครับ
กระชากสร้อยคอทองคำหนักสามบาทพร้อมพระเลี่ยมทองครับ
ที่นายนันทาเนี่ยคล้องคออยู่นะฮะจังหวะนั้นนายนันทาได้พยายามต่อสู้แย่งสร้อยคอทองคำ
ที่ขาดติดมือคนร้ายครับและคนร้ายได้เอาสร้อยใส่ในกระเป๋ากางเกงของตน
เองได้แล้วนะฮะเกิดการชกต่อยกอดรัดฟักเหวี่ยงชนละมุนครับ
คนร้ายพลาดท่าครับถูกนายนันทาล็อกล็อกเอาไว้ได้นะฮะ
แล้วกดหน้าคว่ำลงพื้น จากนั้นนายนันทาตะโกนร้องครับ แล้ว
ขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านนะฮะที่ได้ยินเสียง
มาช่วยกันควบคุมคนร้ายได้สำเร็จนะฮะ หน้าเละอย่างเงี้ย
คนร้ายรับบาดเจ็บมีแผลแตกที่หน้าผากและเหนือกกหู

นายนันทา ให้การ กับตำรวจครับ ไม่น่าจะแค่นั้น
อดีตตัวเองนั้นเคยเป็นนักมวยมาก่อนนะฮะ
ช่วงวัยรุ่นชกมากว่า สิบ ปีครับ

แม้จะถูกฟาดด้วยประแจจนได้รับบาดเจ็บ

ทากล่าวไว้ครับ ประแจอันใหญ่มากนะ

คอ ใช่ ไม่เป็นไรหรอ คอกกหูเขาก็ทรุดเหมือนกัน

ได้ก็เคยอาจจะโดนโดนหนักกว่านี้เนอะ

เพราะว่าเขาเอาประแจตีขนาดนั้น เขาไม่สนก็แล้วแต่ว่า

แต่ละพื้นที่เป็นยังไงบ้างส่งมากันหน่อยแล้วกัน
ทีมข่าวไทยรัฐอยู่หมดใช่ไหม

นะนี่เอาละไปอีกหนึ่งข่าวส้มตำที่ใส่ผงชูรสเยอะใช่ไหม

มีภาพที่เห็นเมื่อวานนะตอนนี้นักข่าวนะคะจากไทยรัฐเนี่ย
ก็ตามเรื่องนี้ไปไปเจอที่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ อยากลองอะไร
เกิดที่เหตุเกิดที่ส้มตำยายเพลิงหรือว่าส้มตำเพลิงนะฮะ
เจ้าของคือนางสาวธัญพรนัท ดูสิดูเท ดูเทผงชูรสสิ
คุณพี่เขาก็อายุสี่สิบสอง หม้อใหญ่ครกใหญ่ ครกใหญ่ห้าสิบถุงเอง

มะละกอไม่มาเป็นสวนเลยครับเนี่ยโอ้โห บอกว่าเจ้าของร้านเนี่ยเป็นร้านดังนะเธอ
คนมารอต่อคิวทุกวันวันละเป็นร้อยหลายร้อยคนเลย
ถึงแม้ว่าวันนี้จะฝนตกหนักแต่ลูกค้าก็มารอคิวกันหนาแน่น
พี่ธัญพรเนี่ยเปิดเผยว่าร้านส้มแห่งนี้เปิดมาสิบกว่าปีแล้ว เออ
แล้วก็ตกตนก็สืบทอดการตำส้มตำนั้นจากแม่
ตอนแรกเปิดเป็นเพลิงหมาแงนเล็กไม่มีชื่อร้าน
แต่เนื่องจากสภาพร้านที่เป็นเพลิงลูกค้าก็เลยเรียกว่า
ลิง แต่ใส่ผงชูรสขนาดนั้นน่ะ
ใช่แล้วค่ะนางสาวชัยพรพูดถึงคลิปดังกล่าวว่าเห็นแล้ว
ลูกสาวเอามาให้ดูแล้วแต่ตนไม่ได้สนใจหรือวิตกกังวลอะไร ก
คลิปนั้นเป็นกระแสขนาดนี้เฉพาะส่วนตัวเห็นว่า
ทุกร้านต้องใส่กันอยู่แล้ว อย่างไรก็ตาม
แต่ละร้านมีสูตรในการตำส้มตำที่แตกต่างกัน
ซึ่งร้านของตนนั้นแตกต่างจากร้านอื่น
เพราะว่าจะตำด้วยครกที่ใหญ่กว่าปกติ
ตำครกหนึ่งก็ถ้าได้ทีละหลายถุง

เพราะหมดครกนี้ก็ตำแบบนี้ไปอีกครกไปเรื่อยนะคะ
ทำให้ปริมาณครกหนึ่งเนี่ยตำได้ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ถุง

ในราคาถุงละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท

การตำส้มตำของตนแต่ละครั้งไม่ได้ใส่จนหมดถุงนะคะ

เดี๋ยว แต่เมื่อกี้ ครึ่ง ใส่เพียงครึ่งถุง ใส่เพียงนะฮะ ครึ่งถุงต่อหนึ่งครกเท่านั้น อัตราส่วนในการตำส้มตำทุกครั้ง

ใส่ในอัตราส่วนที่เหมาะสม
ข้างถุงเท่านั้นนะคะไม่มีอะไรมากกว่าเพราะ
ส้มตำทางร้านเนี่ยมีรสชาติเดียวคือ

คนกินมันไม่แสบหิวน้ำตายเหรอ
นี่ลูกค้าสาวเขาสัมภาษณ์ลูกค้าที่มายืนรอเข้าคิวอยู่เลย
เขาบอกว่ากินเป็นประจำร้านนี้ตั้งแต่เรียนมัธยมตอนนี้ทำงานต่างจังหวัด
กลับมาบ้านก็ยังต้องมารอเพราะรสชอบรสชาติมาก
แล้วมีการซื้อแต่ละครั้งรอนานแค่ไหนก็รอเพราะว่า มี เราลองไปฟังเสียง
ค้ากันสักนิดนึงไหมว่า ที่เป็นคนดังในการใส่ผงชูรสขนาดนี้ เชิญพี่ธัญพร ไม่
น้ำปลาแต่น้ำปลาก็เป็นขวด โอเคฮะเราไปอุ้ย น้ำปลาก็ครึ่งขวดนะฮะ
ส้มตำลอยขึ้นมาเป็นแกงเลยเธอเมื่อวานเนี่ย เยอะจริงดูดิ
เฮ้ยนี่ไม่ ตัดต่อนะ อะฟัง อะ ไม่ตัดไม่ตัดต่อ ใส่บนซองนะคะเพราะว่ากระใส่เครื่องซองเพราะว่าเป็นเวลาที่อย่างสี่มันอาจมันอาจจะลงหลายมันก็คือหลายนะค่ะเพราะว่ากระใส่ปริมาณพอกันเบิดทุกอย่างอะนะจ้ะบอกไงซะบ่ได้มีแต่พอสุรสนะมีน้ำตาล มีบักนาวมีน้ำปลานะ มันก็หลายอย่างเนาะค่ะเนาะมันก็ต้อง balance กันนะมันก็สมส่วนมันถึงจะได้ มันต้อง balance กัน balance กัน

เขาก็อาจจะ เธอส้มตำที่ไม่ใส่ผงชูรสนี่เป๋เลยนะ
ไม่ ต้องดู กินอันนี้พูดตรงๆไม่กินใช่ไหมไม่กินของเผ็ด

แม่ค้ามือไม้อ่อนเลยเพราะเขาเริ่มจากผงชูรสหนึ่งกระ
นี่เขาบอกว่ามันเพื่อให้ครบทุกรสชาติ

ตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่เด็กเออพอ ต้องดูว่าตอนเนี้ยผมในหัวเหลือแค่ไหน

เขาบอกร้านยำที่ตอนนี้คนกินกินอยู่ก็ใส่หมดทุกร้าน
แน่นอน มันก็ใส่คุณแม่มันใส่ทั้งในน้ำยำ

แต่มันตรงที่ว่าคนอาจจะตกใจถามว่ามัน

ถุงละ ถุงละประมาณโอ้โห สองช้อนสามช้อนมา
ทัพพีเธออย่ามาช้อน เออ ใช่ไหม เขาใช้ทัพพีแต่ว่าเขาเขาปรุงเล็กๆเขาปรุงนิดเดียวแล้วเขาใส่นั้น เขาไม่ได้แบบทัพพีแบบตักมาแบบตะ อืม
จะไม่เยอะก็ได้เพราะว่าปกติก็ใส่กันเป็นช้อนช้อนช้อนกินข้าวด้วยนะไม่ได้ช้อน
ว่าก็ใช้คำปลอบใจตัวเองว่า ไม่ได้กินกันบ่อย เหรอ
ส้มตำนี่มันเป็นอาหารหลักของคนไทยนะ ตำขนาดนี้เลยอะ สับมะละกอได้แปลกดีเนาะ นี่มะละกอใช่ไหม ก็เยอะจริงก็ตำเยอะจริง เออเขาสับ
อเป็นชิ้นๆ เขาสับเป็นแบบเขาไม่ได้สับยาวๆนะสับสั้น เนาะแต่ละร้าน

พูดไปฉันก็อยากลองนะ อำนาจเจริญ เออ พูดแล้วให้มอไซค์ไปซื้อหน่อยทั้งสองห่อสอง ออกไกลไป
พี่ธัญพรน้ำท่วมเปล่าพี่ธัญพร
บอยเอเอฟอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตเขา

ฮะ อืม

ใครทำพิธีขอฝนออกมารับผิดชอบด้วยเหรอแองจี้ตอนนี้
ใครนะมีคนไปชอบไปลำเนี่ยเห็นไหม
แห่อะไรแห่ตุ๊กตาแมวหา
นี่ไงเราก็เสนอข่าวกับทุกวัน สารพัดทุก
นี่ไงฝนมาแล้วตอนนี้ ที่ไหนบ้าง สถานการณ์ก็เยอะอยู่นะคุณแม่ตอนนี้
มากแต่ละพื้นที่เขาบอกว่าตอนนี้ที่หนักแล้ว
พิจิตร สุโขทัยตอนนี้ก็ต้องเฝ้าระวัง
เหมือนกันสุโขทัยพิศนุโลกก็ต้องเฝ้าระวังเหมือนกัน
อุบลก็มี อุบลอุบลตั้งแต่เมื่อวานแล้วฮะ

ตอนนี้นะคะเมื่อสองอาทิตย์ที่ผ่านมาอุบลฝนตกหนักมาก
น้ำท่วมหลายสายแม้กระทั่งเส้นหลัก
ท่วมสูงและมวลน้ำมาเร็วมากรักษาสุขภาพ

มาเนี่ยโพดุลแล้วท่วมตั้งแต่ท่วมพร้อมขอนแก่นเลย

สัปดาห์นี้น้ำท่วม ปรับตัวกันงง
คุณดูแล้วกันว่าภายในระยะเวลาแป๊บ
จริงน้ำท่วมสงสารเด็กและคนแก่นะ

ที่ถูกซัดทอดจากผู้ต้องหาในคดีปลอมบัตรเครดิต
ถูกจับกลุ่มไปก่อนหน้านี้เก้าคนเนี่ย
เข้ามาจองห้องพักในโรงแรมในจังหวัดอุดรธานี
โดยทำรายการผ่านเครื่องรูดบัตรเครดิต
แต่ธนาคารมีการแจ้งว่าธนาคารเจ้าของบัตรเนี่ย

เป็นคนไทยที่ทำทัวร์อยู่ที่สปปลาว
ที่ตัวเองเพิ่งรู้จักเนี่ยให้ช่วยจองโรงแรม
เพื่อที่จะพากรุ๊ปทัวร์มาลง
โดยบอกว่าจะส่งเลขบัตรเครดิตพร้อมพาสปอร์ตเจ้าของบัตรเนี่ย

ในจังหวัดอุดรธานีมีโรงแรมแห่งนี้แหละ
ที่สามารถจ่ายค่าห้องพักโดยไม่ต้องใช้บัตรเครดิตตัวจริง

คือปกติเราต้องใช้บัตรเครดิตตัวจริงใช่ไหม อืม

มันก็อาจจะแบบเป็นระบบแบบว่าพิมพ์เอาหรืออะไรอย่างนี้
ก็ไม่ให้ธนาคารตัดอะไรอย่างนี้ได้

คือบางทีอาจจะใช้แค่ตัวเลข
อาจจะใช้แค่ตัวเลขนึกออกไหมครับ
โดยกลงที่กลุ่มขบวนการช่อกง

ผู้เสียหายนำบัตรเครดิตไปใช้ธุรกรรมต่าง

หรืออาจจะใช้ภาพถ่ายของบัตรเครดิต
ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยรวมทั้งพาสปอร์ตของคนร้ายเนี่ย
ก็จะได้ข้อมูลนะฮะได้มาใช้กับเครื่องรูดบัตร

ซึ่งกรณี นี้นะสถานประกอบการบางแห่งก็เอาจริงๆนะ ง่ายนะ
คนผู้ให้รู้ก็มีส่วนรู้เห็นกันทั้งนั้นในการกระทำผิด
โดยมีการหักเปอร์เซ็นต์จากรายรับที่ได้ด้วย
ส่วนกรณีที่สองใช้การแฝงตัวปลอมแปลงมาในลักษณะของนักท่องเที่ยว
แล้วก็นำบัตรเครดิตมารูดชำระซื้อสินค้า
โดยที่ตัวจริงกับชื่อในบัตรหรือสัญชาติไม่ได้สอดคล้องกันเลย

ซึ่งมักจะอาศัยช่วงเวลาที่ชุลมุนแล้วก็ทำพฤติกรรมดังกล่าวเกิดขึ้น

บอยเขาบอกเขาไม่เกี่ยวเขาก็โดนหลอกเหมือนกัน

แล้วก็เปลี่ยนชุดธรรมดามา โดนจับในผ้าเหลือง

เมื่อกี้ตอนหกโมงครึ่ง
หนีคดีมาบวชนะฮะแค่ตั้งใจจะบวชอะเรื่องของเรื่องเนี่ยต้องใช้คำว่าพระบอย
อืมพระบอยจากที่ถูกกรณีตำรวจนะฮะคุณนายสิทธิชัยภาพชมพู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

แต่ขอล่ามด้วยนะเพราะอาตมาพูดจีนไม่เป็นนะฮะและต้องขอโทษสื่อทุกท่านที่อาตมาไม่ได้ออกมาอธิบายความจริงให้ทราบ
และนำไปเขียนต่างๆนานาจนกลายเป็นข่าวอาตมาเป็นหัวหน้าแก๊งไปแล้ว อืม
ซึ่งขอปฏิเสธเรื่องนี้ส่วนคดีก็ว่ากันไปตามของกฎหมายใครถูกใครผิดความจริงจะพิสูจน์กันเอง
ถ้าอัตมาได้กระทำความผิดใดก็คงไม่กล้ามาบวชให้เสื่อมเสียพระพุทธศาสนาแน่นอน
อัตมาประจำอยู่ที่วัดนี้เชิญชวนญาติโยมมาพบได้ซึ่งภายในถ้ำนะฮะเป็นที่นั่งวิปัสนาของพระสงฆ์
ปากเข้าถ้ำทางลงไม่กว้างมีบันไดทางลงเข้าห้องโถงจากนั้นก็มีช่องรูเล็กๆจำนวนมาก
ก็สามารถไปเดินวิปัสนาได้เขาบอกว่าที่เขามาบวชวัดเนี่ยเพราะเป็นอย่างนี้
ยังไม่ได้มีการยังไม่มีอะไรมากกว่านี้
เดี๋ยวคงมีอะไรคลี่คลายมากกว่านี้แหละติดตามแล้วกันนะฮะ

ข่าวนี้ครับที่หญิงออสซี่ครับออสเตรเลียครับ
ถูกไก่ที่ตัวเองเลี้ยงเอาไว้ ทำไมอะ
จิกจนเสียชีวิต บ้าไก่จิกยังไงให้ตายวะ
นี่ไงฮะ เกิดเหตุระทึกขวัญครับเมื่อหญิงชราครับ
ในรัฐเซาท์ออสเตรเลียครับผมถูกไก่ตัวผู้
ซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงของเธอครับจิกจนเสียชีวิตนะฮะ
เหตุเกิดเมื่อหญิงชราเนี่ย
กำลังเก็บไข่ไก่ในเล้า ซึ่งอยู่สวนหลังบ้านของเธอครับ
ก่อนที่จะถูกไก่ตัวผู้ที่มีพฤติกรรมก้าวร้าวครับ โจมตีนะฮะ

ไก่ตัวผู้เนี่ยจิกเส้นเลือดดำของเธอจนทะลุครับ

และเธอเสียชีวิตในเวลาต่อมา ไปโดนที่สำคัญ
โรเจอร์ บยาส ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติศาสตร์วิทยาศาสตร์
จากมหาวิทยาลัยอเดเลดนะครับผม
ได้ศึกษากรณีดังกล่าวเพื่อเป็นอุทาหรณ์
เตือนชาวออสเตรเลียให้รู้ถึงภัยของสัตว์เลี้ยงครับ
โดยบายาสได้ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวออสเตรเลียว่า
สิ่งสำคัญที่สุดคือผมพยายามให้ผู้สูงอายุ
รักษาโรคเส้นเลือดบวมด้วยการ ผ่าตัดพื้นฐาน
เพราะโรคนี้ทำให้เส้นเลือดอ่อนแอและเสี่ยงจะแตกได้ง่าย
เหตุการณ์เช่นนี้ไม่ได้เกิดเป็นครั้งแรกครับ

ที่ถูกแมวข่วนที่ขา แมวข่วนขาเลือดออกไม่หยุด ก็เลย ตายเหมือนกัน เออ คน เรามันจะ ตายอะ พี่คนเรามันจะตายมันก็ตายเออ บ้าบอ ไม่น่าเชื่อ นักวิทยาศาสตร์นี้บอกว่านี่ไม่ใช่แค่การโจมตีจากสัตว์เท่านั้น
แต่เราได้ทำงานวิจัยหลายชิ้นที่ชี้ว่า
มีผู้คนมากมายที่อยู่แค่ในระแวกบ้าน
แต่อาจเสียชีวิตจากการเสียเลือด
เพราะขาและเส้นเลือดดำของพวกเขา
ชนหรือกระทบกับเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยเครื่องเอ่อเครื่องใช้ภายในบ้าน

ทำให้เลือดหลอดเลือดต่างๆ อ่อนแอ

บางคนเห็นไหมโดนรถชนยังไม่ตายเลยเห็นไหมล่ะ

คือเขาต้องแจกจริงๆปกป้องตัวเองไม่ได้
สู้ไม่ได้ โดนจุดสำคัญที่บอกว่าทำให้เลือดเลือดอะไรนะ

ละค่ะงั้นมาดูเรื่องโชคลาภกันบ้างนะครับ
เรื่องโชคลาภกัน เดี๋ยวนี้วิธีการลุ้นโชคมีแบบแปลกๆเข้าไปทุกวันว่าไหมนี่
เมื่อเร็วนี้เห็นข่าวว่านอกจากจะหาเลขเด็ดตามต้นไม้

บริเวณเนี้ยเพิ่งเห็นข่าวว่าจะหาเลขเด็ดเนี่ย
ต้องมีกันผุดร่างทรงมาให้เลขเด็ดกับชาวบ้านอีกด้วย
ยังไงขอให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ

สำหรับใครที่ไม่ชอบขอพรจากต้นไม้แปลกๆก็อยากจะให้ลุ้นโชคกับเขาบ้างมี
มีมาแนะนำค่ะวิธีการก็ง่ายแสนง่าย
เขามีทองแสนให้ลุ้นกันยาวทุกงวด
ต้นเดือนกลางเดือนยาวไปถึงปลายปี
งวดสุดท้ายก็ยังมีทองล้านอยู่นะคะ
กดเลยฮะดอกจันทร์ห้าห้าศูนย์ดอกจันทร์ห้าสี่เหลี่ยมโทรออกฟรี
รุ้นรางวัลทองแสงกันได้ทุกงวด
กดได้ทุกวันที่หนึ่งถึงยี่สิบห้าของเดือน

ยิ่งกดมากยิ่งมีสิทธิ์มาก
ดแล้วก็มารุ้นกันหน้าจอไทยรัฐทีวี
การออกสลากกินแบ่งนะฮะรัฐบาลนะครับ
ผมไม่แน่ครับ คุณอาจเป็นผู้โชคดีคนนั้นก็ได้

กดดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจันห้าสี่เหลี่ยม
โทรออกฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
ลุ้นรางวัลทองแสนกันได้ทุกงวดนะฮะ
กดได้ทุกวัน หนึ่งถึงยี่สิบห้า ของเดือน
ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้ครับ

ใครคือหนุ่มบอง ฝรั่งเศสคืออะไรฝรั่งเศสคืออะไร

อ้าวก็มีใคร
จูบนางงามสาวหน้าห้องน้ำ

ตอนแรกเขาปฏิเสธกันไงว่าไม่ใช่ไง

เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะ เพจดังเมาส์แซ่บหนุ่มบองชู้ นะ มา
กับนางงามที่เคยมีข่าวกิ๊กกันจูบกันหน้าห้องน้ำ

มีข่าวเมาส์มอยแซ่บของคนในวงการ

ก็ทำเอาขาเผือกเนี่ยตาลุกตาวาวกันกลางดึก

ข่าวเมาส์อักษรย่อดารา
ว่าด้วยเรื่องหนุ่มบ่องชู้

โดยระบุว่าโปรดใช้จักรยานในการเผือก
เผือกให้สุดแล้วหยุดที่คุกนะฮะ

วันก่อนอีแมวไปเที่ยวทองหล่ออยู่อยู่
มันก็ไปเจอคู่ของหนุ่มบ่องชู้กับนางงามรายหนึ่ง
ทั้งคู่เคยมีข่าวกิ๊กกัน
แต่ก็ออกมาบอกว่าเป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้นเอง
ล่าสุดเพื่อนคนนี้ก็พากันไปล้านลาแถม
ไรเวเวย่านทองหล่อเนี่ยแหละ
เพื่อนเที่ยวกับเพื่อน มันไม่ใช่เรื่องแปลก อะไรเวเว
แต่อีแมวงงว่าเพื่อนกันจูจุ๊บเรียราดกันหน้าห้องน้ำ
ฝรั่งเศสเขาอาจจะได้อยู่ เออถูก หน้าห้องน้ำได้ด้วยเหรอวะอันนี้กูไม่รู้กูแบลแต่เป็นฝรั่งกันทั้งคู่ใช้คำว่าเรียราดเลยนะฮะ เรียราดเลยนะ
การจวบคงเป็นเรื่องธรรมดาของเพื่อนมั้ง
แต่แค่เลือกจวบไม่ถูกที่ถูกเวลา
เอ๊ะหรือหนุ่มบองชู้เนี่ยไปเห็นแฟนเก่าที่มีข่าว

หนุ่มบอกชุดเลยอยากจะแสดงพฤติกรรมแบบนี้บ้าง

แค่เพื่อนกันค่ะแค่เพื่อนกันครับ

งานนี้ขาเผือกก็เลยอองตวน
อืมอืมบอกชู

ก็ใช่ก็มีอยู่คนเดียวนักมวยก็อองตวนมาจากฝรั่งเศส เขาไม่ได้บอกว่านักมวยเขาบอกว่าพระเอกบ่งชู้
ชื่อแม่น้ำมองนากูฮาแมมาเลย เร็ว ครับผม

มองหน้ากลัวไหม
มองนะกู มองนะกูฮาแม่มาเล ฮาแม่แม่เบล
ที่ที่อำเภอแม่แตงเชียงใหม่
นางก็บอกว่าเดิมทีไม่ใช่อำเภอแม่แตง ชื่ออะไร
ไม่ใช่นี่กาดหลวงคนเหนือเรื่องกาดหลวงที่จริงคือ
ไอ้อีบ้า หนูก็งงทำไมไม่จูบ อันนี้ไม่ฝรั่งเศสแล้วเนี่ยเป็นชนเผ่าแล้ว ถ้าจูบข้างล่างขึ้นมาเนี่ย นั่นพวกชนเผ่าแล้ว อีบ้า ครับผม
นี่หลังจากที่เกิดเหตุมหากราบความรักระหว่างทิมพิธากับต่ายชุติมานะฮะ
ก็คาราคาซังเรื่องหย่าล้างกันมาพักใหญ่เลยทีเดียว
แล้วคนชาวโซเชียลคือคนที่ตามข่าวเนี่ย
ก็เป็นห่วงน้องพีพิมลูกสาวทั้งคู่
ทั้งสองฝ่ายนั้นต่างพยายามจะให้ได้สิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกให้ได้มากกว่าอีกฝ่ายหนึ่ง
แต่สุดท้ายเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงด้วยดีดังนี้ค่ะ
ก็คือว่าวันที่สามกันยาเนี่ยนะคะ
วันนี้อะไรเนี่ยทั้งตายชุดมาและทิมพิธาเนี่ยก็โพสต์ภาพทั้งตาย
แล้วก็ทิมไปส่งน้องพี่พิมที่โรงเรียน
วันเปิดเทอมเนี่ยไปทั้งพ่อทั้งแม่เลยแล้วตาย
แต่ตายบอกว่าภาพนี้ไม่ได้นัดกันนะคะทุกคนไม่ต้องตื่นเต้น
เข้าไปส่งลูกทั้งคู่นะคะลูกก็สำคัญที่สุดนี้เอง
ขณะที่ทีมเองก็โพสต์รูปตัวเองและน้องพี่พิมด้วยข้อความว่า

แม่กับพ่อภูมิใจในตัวพี่พิมมากค่ะ
สุดท้ายแล้วความเป็นสามีภรรยาจะจบลงไปแต่ก็นั่นแหละครับ

มานี่ดีกว่าครับผมปาร์ตี้เล็กๆครับวันเกิดของ

นะฮะ คล้ายวันเกิด สอง กันยายนครับ ของผู้กำกับมือทอง มีปาร์ตี้ด้วยเหรอ
พี่ออฟพงษ์พัฒน์วัชระบรรจงนะฮะมีครอบครัวมาอย่างพร้อมหน้าครับ
ต้องบอกว่ารวมตัวพระเอกนางเอกระดับแถวหน้าเลยนะฮะ
ทั้งณเดชน์คุกิมิยะ ยาย่า หมากปริน คิมเบอร์รี่ มาริโอ แต้ว นิวชัยพล
รวมถึงพี่อู๋ธนากรนะฮะและผู้บริหารช่องคุณประวิทย์มาลีนนท์ช่องสามนะ
พร้อมภรรยาครับแล้วก็คุณวิบูลนะฮะพี่วิบูลด้วย
บอกเลยว่าเป็นปาร์ตี้ที่อบอุ่นครับ รายล้อมไปด้วยคนที่รัก
แล้วก็เรียกได้ว่าเคยถูกพี่อ๊อฟกำกับการแสดงมาแล้วทั้งนั้นเลยนะฮะ
จากภาพจะเห็นนะครับว่าพี่ออฟของเรานั้นมีความแข็งแรงนะฮะ
หน้าตาสดใสถือว่าหายเกือบเป็นปกติแล้วนะครับผม
แฟนคลับหลายคนก็ต่างเข้าร่วมอวยพรครับ
ผ่านอินสตาแกรมของแม่แก้วกันยกใหญ่เลยทีเดียว

นี่บ้านพี่อ๊อฟเหรอ คู่จริงคู่จิ้น

คนโตนี่บีบีไงบีบี

ดูหน้าไลเฟิลไลน์

สำหรับคู่ของหนุ่มสงการเตชะนรงค์

ที่ล่าสุดฝ่ายชายอุตส่าห์ช่วยหวานใจ
โพสต์โปรโมทละครลิขิตรักข้ามดวงดาว
ที่ใกล้จะออนแอร์เลยในเร็วนี้ลงในไอจี

จากซีรีส์เกาหลีสุดฮิตสู่ละครโรแมนติก

นายต่างดาว

อะไรอย่างนี้แล้วก็มีบอร์ดแคสต์ไทยทีวีวิชั่น
แต่มิวายังโดนดราม่าเพราะหลายคนเข้ามาคอมเมนต์

แต่เป็นเวอร์ชันนี้ขอบายไม่ดูดีกว่า

นอกจากนี้ยังมีคอมเมนต์เปรียบเทียบเมื่อก่อนเออ
อดีตภรรยาของคุณแอปทักษะออนเนี่ย
มีละครยังไม่เคยเห็นโปรโมทให้แบบนี้เลย
แถมบางคนยังอันฟอลโล่สงการไปอีก

เจ้าตัวไม่เคยโพสต์รูปลูกสาวอย่างปีใหม่เลย

ถึงนู่นนะฮะทำเอาตอนนี้พื้นที่ในไอจีของหนุ่มสงการเนี่ยกลาย
เป็นสนามรบย่อมๆไปเลยคุณดูสิ ให้ ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น โอ้โห ร้อนเลย
อย่างดุเดือดเลยแหละ คอมเมนต์ร้อนเลย พี่เหมียวว่าไงคะ
ดู ไม่หมายความว่าเนี่ย เพราะว่า ไม่รู้ทำไมยังมีกระแสนี้อยู่หมายถึงว่ามัน
เข้าใจเพราะคนอาจจะเข้าใจว่าทำไมตอนพี่แอฟมีละครเยอะ
แยะไม่เห็นช่วยโปรโมท ไม่ได้ตาม ตอนนั้นเขาอาจจะยังไม่บ้าเล่นไอจีกัน
หรือเปล่า คุณนายแอฟไม่ได้เล่นละค หลังแต่งงานแอฟไม่ได้เล่นละคร
รมานานมากนะ เขาไม่ได้โปรโมทให้หรอกแอฟไม่ได้เล่นละครหลังแต่ง
งานนะไม่เล่นเลย คุณไอแอฟไม่ได้เล่นละครมาเกือบกี่ปีแล้ว อืม คุณไอแอฟจนถึง ตั้งแต่แต่งงานแหละ ไม่มีแอฟก็เลิกเลย
วันนี้ก็ยังไม่เคยเล่นละครอีกเลยเนาะ แล้วก็อันนี้ก็ไม่
ที่พูดเรื่องอะไรอะที่ที่ไปที่มีปู่ภัยวงแล้วก็มี
นี่ก็ว่ากันไปนานาจิตตัง

ฉันก็เลือนเรือแล้วนะว่าเขาโกรธเรื่องอะไร ใช่
คุณไอ้แอปตั้งแต่แต่งงานก็ไม่เคยเล่นละครเลย
ชอบน้องแมทกรณีคุณแมทกับ
คุณสงการที่อดีตเก่าก่อนนั่นแหละ คน ดูผลงานก่อนดูผลงานก่อน

เราก็คิดว่าซาแล้วเห็นเรื่องมันก็นานแล้ว

ลองดูก่อนหน้าถ้าสนุกก็ดูต่อ

เป็นกินดินเนอร์พาแม่มาเลย

ว่าบอร์ดแคสต์เรื่องนี้ก็ทุ่มทุนมหาศาล
แล้วก็ถ่ายนานมากด้วย เพียบ บางทีบางทีอาจจะ

แต่คนก็เอาไปเปรียบเทียบกับเวอร์ชั่นเก่าไงแม่

แต่คนก็บอกคนก็ชมเยอะว่า เริ่มเมื่อไหร่

คือต่อจากละครด้ายแดงของคุณคริสกับคุณป๋อ
จันทร์อังคารก็คือเป็นวันวันพีค
เหมือนถึงว่าจะละครฟอร์มดีลงนะฮะ

ยโสธรตกทั้งวันทั้งคืนทุ่งนาเป็นทะเลแล้ว

ยะโสไม่ได้มีแม่น้ำสายหลักใช่ป่ะ
ไม่ได้ติดแม่น้ำโขงด้วยมีมีแม่น้ำอะไรสักอันเล็ก

อยากให้ได้มีการเก็บกักน้ำให้พอสำหรับฤดูต่อไป
มันไม่ได้มันไหลลง มันไหลลง
มันอาจจะไม่ได้มีประโยชน์ด้วยน้ำท่วมตอนนี้มันมีแต่ความวุ่นวายด้วยจริง
ถ้าสมมุติใครติดตามสถานการณ์น้ำที่ตอนนี้

นี่แล้วฝนตกทั้ง วันจริงๆฮะนครพนมก็ตกทั้งวันเหมือนกัน จริงอืม
แล้วนี่มันลงมาอีกวันถึงวันนี้วันที่เท่าไหร่ละ

พรุ่งนี้ก็ยัง พรุ่งนี้อีกลูกพรุ่งนี้คือคาจิกิมาพรุ่งนี้ใช่ไหม

แต่เขาบอกว่าหลังวันที่สี่ก็จะเบาลง

ของใบเตยอาสยามครับ แล้วก็แฟนหนุ่มดีเจแมนนะฮะ
นี่แมนแต่งตัวแล้วเหรอ?
ยังฮะ อันนี้ชุดถือว่าเปิดแบบ เบาๆดูครับ นี่

หลังจากคบมาเจ็ดปีนะฮะแล้วก็เพิ่งคุกเข่าขอแต่งงานไปเมื่อก่อนหน้านี้นะครับ จ้ะ
ก็ช่วงนี้ก็กำลังเตรียมงานแต่งกันอยู่นะฮะ
ก็ควงกันไปถ่ายรูปพรีเวดดิ้งมาที่เรียบร้อยครับ
ดูครับผม สวยหล่อเหมาะสมกันอย่างมากเลยนะฮะดูสิ

เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งช็อตแซ่บนะฮะดูครับ
ที่ใบเตยใส่ชุดเจ้าสาวนะฮะแล้วก็เป็นกระโปรงสั้นนะครับผม

อ่านะฮะประมาณนี้นะฮะ ก็ต้องบอกว่าล่าสุดครับประมาณนี้
ใบเตยก็ฝอยฟุ้งนะถึงความคืบหน้านะฮะ ถ่ายที่ไหนเนี่ย
จะจัดให้อลังการงานสร้างสมกับเป็นหน้าเป็นตา
สมกับบารมีที่ทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวคนรู้จักเยอะ
ตอนนี้ครับทายสิครับงบทะลุไปเท่าไหร่

คาดว่าจะบานปลายไปมากกว่านี้แน่นอนนะครับผม

เราก็ร่วมตื่นเต้นไปด้วยนะครับว่างานแต่ง

มันจะอลังการขนาดไหนนะครับ
ว่าที่เจ้าสาวบอก happy มากนะฮะ
แต่ว่าที่เจ้าบ่าวตอนนี้ต้องบอกเลยว่า
ปาดเหงื่ออยู่หลายดอกเหมือนกันนะครับผม

ตอนเพลงที่นางดังอะ เพลงอะไร

เพราะเพลงนี้ทำให้ค่าตัวนางอัพขึ้นเลยอะ
จำท่าเต้นได้ไหมท่าเต้น ได้แน่นอก ย กออก มีถลอกถลอกด้วย แน่น มาแล้วมองกล้องมองกล้อง ขอที่ขอที่ไม่ทันไม่ทัน ขอที่ขอที่ไม่ทันไม่ทัน เห็นแล้วหน้านะเห็นแล้วหน้าเห็นแล้วหน้า
มีนางเอกดังคนหนึ่งจะฉกแฟนนาง
ดังอีกคนนึง เพราะว่านางเอกคนนี้กับคนที่จะโชว์

จะอ้อมค้อมทำไมพี่เวียบอกกับชิงนะฮะ

ที่คู่ของเวียเบลล่ารานีแล้วก็ชิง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

พูดพยายามไม่เสพเยอะเพราะเดี๋ยวจะนอยแต่ตอนนี้ทุกอย่างเคลียร์แล้วก็สบายใจค่ะ
รู้สึกยังไงที่ข่าวนี้ทำให้คนรู้จักจริงมากขึ้น

แต่ถ้าไม่มีเรื่องแบบนี้จะดีกว่าค่ะเออนางก็พูดดีเนาะเออคนเราคนเขาบอกว่าเราเกาะกระแส
พี่เบียร์พี่เบลล่ารู้สึกไงไม่ได้รู้สึกอะไรเลยเพราะว่าหนูเอาแค่แก๊งในในแค่แก๊ง

ถ้ารู้ว่าแบบเป็นประเด็นก็คงก็คงไม่ลงค่ะพี่ๆทุกคนเป็นห่วงหนูเพราะว่าหนูเป็นน้องเล็กในกรุ๊ปเลย
เขาก็กลัวว่าอันนี้คือก็การแบบเป็นการมาตอบสื่อครั้งแรก

อย่างที่เขาพูดนะคะพี่นับเป็นพี่ที่สนิทกันมากค่ะ
เพราะว่าเราปรึกษาเขาในทุกเรื่องจริงหนูไม่ได้ปรึกษาเขาแค่
แค่เรื่องงานคือเรื่องส่วนตัวบางทีเราก็มีปรึกษาพี่เขาบ้าง
ตอนนี้ยังไม่ได้คบกันค่ะแต่ก็ถือว่าเป็นพี่ที่สนิทกันมากคนหนึ่งค่ะ
ทีนี้ฉันมาสนใจประเด็นเรื่องพี่นัทแล้วใคร
ก็คือแฟนเขาไงอยู่ช่องเจ็ดเป็นดาราที่เล่นละคร

ก็เป็นแฟนแล้วมั้งใช่ไหมเขาก็ไปมอเตอร์ไซค์ด้วยกันอะ

เหรอไม่ใช่พระเอกเป็นพระเอก

แหมคุณแม่คนอยู่ด้วยกันก็ไม่จำเป็นต้องเป็นแฟน

กับน้องคนนั้นเป็นปีคุณแม่ไม่เรียกแฟนเลย

คนนี้เหรอ คนเก่าของคุณแม่

แบบคุณแม่ในชุดแดงฮะ

แถมเจ้าตัวเนี่ยยังนั่งไขว่ห้างขาแบบนี้อีก

วันหนึ่งอีหนิงต้องจ้างคนถ่ายรูปทั้งวัน

มันมีคนเดินตามถ่ายรูปให้มันเลย

ก็มันมีผู้ช่วยเลขาไม่ค่อยถ่ายรูปนะ

เขาบอกว่าคนเป็นแม่ใช่ว่าจะต้องหัวเพิงหน้ามันกันทุกคนนะ
หลายคนมันจะต้องมาใส่ใจตัวเองใส่ใส่ใจเอ๊ะแอบขายของหรือเปล่า
ใส่ใจสุขภาพพร้อมกับการใส่ใจครอบครัว
นั่นใส่ใจครอบครัวเหรอก็ทำให้ดูสาวดูสวยขึ้น

ล่าสุดนะฮะจอมสารแหน่หรือจอมจอมสารแหน่ที่สุดในวงการบันเทิง
อันนี้ฉันแต่งเองด้วยนะครับ
เป็นคุณแม่อย่างสาวที่เขาบอกแซ่บ

เป็นคนดูแลตัวเองตั้งแต่สมัยเล่นเป็นนางร้ายจนตอนนี้เป็นเป็นผู้จัดละคร

อะถามผมนะฮะ ผมก็เป็นเซียนรถคนหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวก่อน

คือต้องบอกว่าก็ไม่ไม่ปฏิเสธว่าคุณหญิงก็สวย

ข่าวครับผมวันๆสไลด์อย่างเดียวเลย สไลด์นิ้วนะสไลด์จอนะสไลด์จอสไลด์จอ สิบสามเข้ามา ขอ

น้ำมากระทันหันยังไงหนึ่งเจ็ดแปดสี่เลย ประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัย
กาลสินเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ภาคเหนือก็ค่อนข้างจะหนักน่านเองตอนนี้ก็ยังหนักอยู่
ลำปางก็ยังมีฝนแต่ก็ไม่อยู่ในเขตพื้นที่เสี่ยงถูกไหมครับ
ต้องติดตามทางไทยรัฐนิวโชว์จะมีการดูกันนะครับ

สวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ เนาะ กำลังใจนะคะ สู้ๆนะ คะ น้ำลดไวๆคุณผู้ชม สวัสดีครับ ให้กำลังใจ ให้นะ
น้ำตาววายคุณผู้ชม
กำลังใจนะคะสู้นะคะ
โปรดติดตามตอนต่อไป